เดี่ยวนะไปชิงทองในร้านทองย่านวังหินกรุงเทพนี่แหละ
ได้ไปเยอะเลยนะคะการก่อเหตุครั้งนี้คือคนร้ายเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเขาทำทีเข้าไปขอดูสร้อยคอทองคำในร้านทองแบบนี้
คือนั่นคือลูกค้าใช่ไหมคะที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่มีลูกค้ากำลังเลือกซื้อทองอยู่ตัวเขาก็ทำทีจะไปซื้อทองด้วยนะคะ
แล้วก่อนที่จะกระโดดไปหลังร้านนะหลัง เคาน์เตอร์เนี่ย อืม
กวาดทองไปได้เนี่ยยี่สิบสี่บาท นี่ในมือที่จะถือทำเป็นเลือกนั่นก็หลายเส้นแล้วนะ
ใช่ค่ะและเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ นะคะ
ไปภายในร้านทองแห่งหนึ่งย่านวังหินคนร้ายเนี่ยเป็นชายสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เสื้อยืดแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตทับด้านนอกกางเกงยีนขายาวสวมแว่นตาด้วยนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมนะคะคือไม่มีสิ่งใดปิดบังใบหน้าเลยอะค่ะ
เข้าไปในร้านทองที่อยู่ในห้างเนี่ยนะเป็นร้านทองที่อยู่อ่า
บริเวณลานจอดรถด้านหน้าห้างสรรพสินค้าย่านวังหิน
ระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบเจ็ด และ แปดสิบ บนถนนโชคชัย สี่ กรุงเทพ
ทีนี้ไปสอบสวนพนักงานของร้านเนี่ยเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเป็นชายนะ
ทำทีเข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทสองเส้น ก่อนจะคว้าสร้อยคอทองคำหลบหนีไป
แต่ว่าประตูกระจกด้านหน้ามีระบบล็อกอัตโนมัติคนร้ายกระแทกประตูจนกระเด็นออกมา
นะคะทำให้คนร้ายตกใจแล้วก็หันมาบอกพนักงานว่าล้อเล่น
ก่อนจะเดินกลับมาเอาสร้อยทองมาวางคืนนะคะ อืม
ขณะนั้นเนี่ยพนักงานอีกสองคนคุยกับลูกค้าอยู่ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ปีนข้ามมาเลยอะ
ใช่เพราะว่าเขากำลังง่วนอยู่กับการซื้อทองอยู่ไงคะ
จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้แหละ เขาเนี่ยเปิดประตูพอดีค่ะ
เปิดประตูอัตโนมัติให้ลูกค้าออกไปโจรก็เลยอาศัยจังหวะเนี้ย
วิ่งออกไปเลยอะค่ะ สบ โอกาสออกไป เนี่ย ดูจังหวะนี้คือลูกค้าตอนแรกจะซื้อจะซื้อก่อน
สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมเนี่ยเปิดลูกค้าออกไปพอดีปีนข้ามมาเลย
ใช่อะแล้วก็คว้าทองไปได้เนี่ยนะคะ ที่เขาเอาไปได้เนี่ย
เป็นสร้อยคอน้ำหนักสี่บาทหกเส้นรวมน้ำหนักทองทั้งหมดเนี่ย
ยี่สิบสี่ บาท วิ่งผ่านประตูออกไปได้ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีดำแดง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางแยกวังหิน
เจ้าของร้านเชื่อว่าคนร้ายเป็นคนไทยนะคะเพราะว่าก่อนก่อเหตุมีการส่งข้อความด้วยนะ
พูดคุยกับเพื่อนผ่านทางไลน์มีการส่งรูปไปให้เพื่อนดูด้วยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางเขาจะเร่งสอบสวนลายนิ้วมือเนี่ย
นำลายนิ้วมือแฝงที่เกิดเหตุเนี่ยไปติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
คือเอาจริงจังหวะแรกที่ออกมาบอกว่ารอเล่นอันนั้นเจตนานี่แสดงชัดเจนแล้วนะคะ

แต่ก็มีลูกค้าอยู่ด้วยไงก็เลยแบบอาจจะบางส่วนก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
คือปกติร้านทองบางร้านเขาจะมีปุ่ม อันนี้เห็นในหนังไม่รู้ว่าของเราก็น่าจะมี ล็อกอัตโนมัติใช่
เป็นปุ่มล็อกอัตโนมัติด้วยแล้วก็เป็นปุ่มที่ถ้าน่าจะกดหาตำรวจได้อะ
ใช่คือถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยพนักงานเขาจะกดปุ่มนี้
แล้วประตูมันจะล็อกอัตโนมัติแต่ว่าจังหวะนี้ไง

ใช่ค่ะเดี๋ยวตำรวจคงจับตัวได้นะคะ